ที่ประชุมก็ได้อนุมัติเห็นชอบให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ แปดถึงสามสิบ บาท
ตามสภาพเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่นะครับ
ซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นมากกว่าที่บอร์ดค่าจ้างเคยเปิดเผยก่อนหน้านี้
ว่าจะขึ้นในอัตรา ห้าถึงยี่สิบสอง บาท
โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้

วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ผู้ประกอบการต้องจ้างแรงงานขั้นต่ำในอัตราค่าแรงสูงกว่าเดิม แปดถึงสามสิบ บาท

หลังจากวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ

โดยอัตราที่ขึ้นค่าแรงมากที่สุดปรับค่าจ้างเป็น สามร้อยสามสิบ บาทต่อวันต่อคน
คือ สาม จังหวัดชลบุรีภูเก็ตและระยอง
จ้าง แรงงานนะครับ แจ้งแนวทางการ ดำเนินโคร ที่ปรึกษารัฐมนตรี ประจำสำนัก นายก รัฐมนตรี
นายนัทพรจาตุศรีพิทักษ์กล่าวว่า
อัตราค่าจ้างนี้เป็นอัตราที่เพียงพอสำหรับแรงงานทั่วไป
ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามมาตรฐานการครองชีพ

รวมถึงเหมาะสมกับความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นนั้น
ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ของต้นทุนทั้งหมด
ซึ่งวันนี้ท่านนายกนะครับท่านก็มีข้อสั่งการว่า
นอกจากมาตรการสามอันนี้เนี่ยก็ให้
เนื่องจากเรายังมีเวลาจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ
ก็ให้แต่ละหน่วยงานหามาตรการช่วยเหลือ
ร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการรายเล็กนะครับต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ

ได้มีมาตรการเยียวยาให้ผู้ประกอบการประกอบด้วยมาตรการทางภาษี
โดยผู้ประกอบการสามารถนำค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าจ้างเงินเดือน
ลดหย่อนภาษีกับกระทรวงการคลังได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
มาตรการด้านประกันสังคมเช่นการลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม
ของฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างลงร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน
หรือชะลอการจ่ายเงินสมทบเป็นระยะเวลา หก เดือน กับสำนักงานประกันสังคม
อกจากนี้ยังมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อให้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต
โดยการนำเครื่องจักรระบบอัตโนมัติหรือเทคโนโลยีมาใช้แทน
เพื่อเป็นการลดผลกระทบจากการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำค่ะ